จากการผ่อนปรนรอบแรกเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานับจนถึงวันนี้ผ่านไปห้าวัน
ตัวเลขทั้งผู้ติดเชื้อตัวเลขผู้เสียชีวิตยังคงน้อยอยู่
และโดยเฉพาะตัวเลขคนที่รักษาหายเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกวันนะคะ
วันที่ผ่านไปค่ะสบคมีการประชุมแบบเต็มคณะเมื่อวานนี้
เพื่อพิจารณาห้าวันที่ผ่านไปประเมินข้อมูลบทวิจัยต่าง
ว่ามันเป็นอย่างไรมีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีเฟสสองผ่อนปลนออกมา

ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมนะคะ
ประชุมกับภาคเอกชนสามสถาบันนำโดยคุณกลินสารสินประธานหอการค้าไทยนะคะ
เอาตัวเลขด้านเศรษฐกิจต่างมาวิเคราะห์กันด้วย
ใช่ค่ะก็วิเคราะห์แล้วมีความเป็นไปได้ด้วยนะคุณผู้ชม
มีความเป็นไปได้ด้วยว่าจะมีการผ่อนปรนเฟสที่สองวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
เพราะว่านับรวมสิบสี่วันไงครั้งแรกสามใช่ไหมคะบวกไปสิบสี่วัน
ผลงานดีค่ะผลงานของพวกเรามันดีอาจจะผ่อนปลนวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
แต่อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีฝากนะคะอย่าประมาท
มาตรการต่างให้คงไว้โดยเฉพาะการป้องกันในประเทศต้องเข้มข้นต่อไป
การปฏิบัติการเชิงรุกก็ยังคงต้องทำต่อเนื่อง
ควบคุมทุกช่องทางไม่ให้เชื้อโควิดเข้ามาในประเทศ
นอกจากนี้ค่ะดูรายละเอียดกันเลยนะคะเกี่ยวกับการที่ประชุมพูดคุย
เกี่ยวกับการผ่อนปลนมาตรการระยะที่สองให้เปิดกิจการบางประเภทได้เพิ่มเติม
มีดังนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะไม่ได้หมายความว่าเปิดแล้วนะคะ
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากการประชุมถ้าเปิดได้จะเป็นดังนี้
ร้านวัสดุก่อสร้าง ร้านเฟอร์นิเจอร์ และสินเชื่อประกันภัย ภายในห้าง
ก่อนหน้านี้ร้านเหล่านี้ด้านนอกอาจจะเปิดแล้วเนี่ยนะคะแต่ภายในห้างยังงดอยู่
แต่หลังจากนี้ไปเฟสสองภายในห้างอาจจะเปิดเนื่องจากขณะนี้ค่ะ
ทำไมถึงจะเปิดกลุ่มนี้พายุฤดูร้อนมันเข้ามาในประเทศไทย
ทำให้บ้านเรือนประชาชนบางส่วนได้รับความเสียหาย
จำเป็นต้องไปซื้อหาวัสดุอุปกรณ์มาซ่อมแซมบ้านเรือน
แต่ทั้งหมดก็จะต้องดูอย่างรอบคอบนะคะสำหรับการพิจารณาผ่อนปรนระยะที่สอง
ตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสองพฤษภาคมนี้ค่ะไม่ใช่จู่จะเปิดเลยนะ
จะรับฟังความคิดเห็นด้วยรับฟังความคิดเห็นนะคะ
แปดถึงสิบสอง จากนั้นขั้นตอนต่อไป สิบสาม พฤษภาคม
จะนำไปประกอบข้อมูลเชิงสถิติและประเมินสถานการณ์
ซักซ้อมความเข้าใจพูดคุยกันให้เข้าใจก่อนก่อนที่จะประกาศ
มาหนึ่งวันค่ะสิบสี่พฤษภาคมยกร่างมาตรการผ่อนปลน
เพื่อเสนอนายกรัฐมนตรีต่อไปก่อนที่จะประกาศใช้จริง
สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ แต่โฆษกสบคก็บอกนะคะว่า
วันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหมยังคงมีเวลาอีกเก้าวันค่ะ
นี่แหละมันเป็นเก้าวันสำคัญที่เขาจะดูผลงานเราตลอดนะคะว่า
เราป้องกันตัวเองมากน้อยแค่ไหนกาดตกหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ช่วยกันนะคะเพื่อการผ่อนปลนระยะที่สองนะคะ
ทีนี้มาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันหน่อย
เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยเพิ่มเติมสามรายนะคะสามรายเป็นใครบ้าง
เกิดจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนหนึ่งรายค่ะเป็นชาวยาลา
ผู้หญิงนะคะอายุห้าสิบเก้าปีไปสัมผัสกับผู้ป่วย
กลุ่มที่กลับมาจากมาเลเซียอีกสองคนมาจากไหน
เป็นกลุ่มที่กลับจากคาซักสถานนะคะแล้วก็กักตัวอยู่ในสถานที่ของรัฐ
แล้วก็ไปตรวจเชื้อพบติดโควิดสองรายค่ะ
เป็นผู้ชายทั้งคู่เลยค่ะสี่สิบหกและห้าสิบเอ็ดปี
ขณะเดียวกันรักษาหายเพิ่มเติม สิบเอ็ด ราย และเมื่อวานไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
เหลือไม่เยอะแล้วค่ะหนึ่งร้อยหกสิบห้ารายและเสียชีวิตสะสม
ตัวเลขเท่าเดิมนะคะ ห้าสิบห้า ศพด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะหลังจากที่โควิดเนี่ยเข้ามาเล่นงานในบ้านเรามีพฤติกรรมที่
หลังจากนี้ไปจะต้องทำให้เป็นปกติแล้วมีคำนึงค่ะ
เกิดขึ้นในสังคมไทยคือคำว่า New Normal New คือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่
อร์มอลคือหลังจากนี้ไปจะต้องทำให้เป็นกิจวัตรทำให้เป็นปกติ
เพราะอะไรเพราะมีคำยืนยันออกมาจากท่านนี้นะคะ
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญอธิบดีกรมควบคุมโรคคาดว่าคนไทย
จะต้องอยู่กับโควิดสิบเก้าไปอย่างน้อยหนึ่งถึงสองปีเลยอะ
ในช่วงที่เขามีการวิจัยวัคซีนเนี่ยนะคะเพราะอะไร
เพราะว่าในต่างประเทศยังคงพบโรคโควิดสิบเก้าอยู่
ดังนั้นทุกคนจะต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้น
ช่วงเวลาที่ผ่านมามีการสำรวจพฤติกรรมคนไทยเหมือนกันนะคะ
สำรวจพฤติกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นการล้างมือการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างทางสังคม
ก่อนหน้านี้ในช่วงที่โควิดระบาดมันแพร่หนักเลย
คนไทยเข้าใจค่ะมีความกลัวก็เลยทำกันมากจับมือร่วมกันทำเนี่ยนะคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นการสำรวจออกมาว่ามันลดลง การ์ดคุณตกค่ะ
ตกเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยังคงต้องเข้มงวดต่อไปนะคะ ค่ะ ก็ก็ต้องช่วยกันอยู่ดีนะ อืม